อยากจะให้เห็นมากเลย
เนี่ยไม่เห็นนะ รู้
เช้าสดใสเราสองคน

จริงเขาเหมือนแบบคิดเองจำได้เอง
และจดไม่ได้เป็นประโยคนะคะเป็นคีย์เวิร์ดแล้วเอามาต่อกัน
เข้าใจเองแน่แต่ก่อนเป็นคนลายมือดีนะ
ไม่ต้องแก้ตัวนะคะประกวดคัดลายมือด้วย

ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน้องคนนี้นะคะ
แล้วหลายคนเห็นแล้วนะคะสำหรับลายมือน้องตุ๊กติ๊ก
เป็นเด็กม หก โรงเรียนศรียานุสรณ์ จังหวัดจันทบุรี สวยจริง ๆ นะคะ ครับ โอ้โห
หลายคนบอกว่าเหมือนพิมพ์ออกมาจากคอมพิวเตอร์เลย
เขาบอกว่าหัวกลมเป๊ะ เส้นตรงเป๊ะ อ่า อ่า
เป๊ะหมดทุกอย่างนะคะเต็มหน้ากระดาษนะคะ

ชื่อนางสาวชะนิดาไซม่วงอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
ตอนนี้เรียนอยู่ม หก แล้วโรงเรียนศรียานุสรณ์ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
นี่ก็เป็นภาพที่น้องตุ๊กติ๊กโชว์คัดลายมือให้กับสื่อมวลชนนะคะ
หลังจากคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันคัดลายมือระดับประเทศ
เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติที่สพทจัดขึ้นช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ยี่สิบเก้า มิถุนายน
ใช่ค่ะทำให้กลุ่มแฟนเพจ
ศรียาได้โพสต์แชร์ภาพคัดลายมือของน้องตุ๊กติ๊ก
น้องตุ๊กติ๊กบอกว่าเทคนิคการคัดลายมือสวย
สำคัญเลยต้องมีสมาธิ

มันฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน
ส่วนตัวน้องตุ๊กติ๊กนะคะฝึกคัดลายมือมาตั้งแต่ป.
สาม ตอนนี้อยู่มหกฝึกมาเก้าปี
แล้วก็ร่วมแข่งขันคัดลายมือมาโดยตลอด
พอไปศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
โรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนศรียานุสร
มีโอกาสร่วมแข่งขันคัดลายมือมาอย่างต่อเนื่อง

ก็ได้ร่วมแข่งขันคัดลายมือไทยของโครงการสพ
และได้รับรางวัลชนะเลิศจนสำเร็จ

ก็บอกว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสูงสุดเลยค่ะ
ใช่วันภาษาไทยแห่งชาติ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
เมื่อกี้ผมย้อนเดือนเลยไปหน่อย